คุณผู้ชมครับอีกหนึ่งเรื่องที่เราละเลยไม่ได้

เหมือนกับว่ามันจะมาเร็วกว่าทุกปี ใช่
ปัญหามันหนักกว่าทุกปีด้วยห้ามละเลยเรื่องนี้เด็ดขาดเพราะว่า
น้ำในคลองเนี่ยแห้งขอดจนส่งผลให้ถนนซุดแล้วนะครับ
ไปดูที่ปฐุมธานีกันหน่อย เนี่ยเหรอ
คือจะบอกว่าแห้งแบบแทบจะไม่เหลือน้ำเลยก็ว่าได้นะนี่อื้อหือ
นี่ฮะดูสิครับน่ากลัวเหมือนกันนะ
อันนี้คือถนนเรียบครองชนรับประทานนะฮะ
อำเภอหนองเสือครองสิบสามจังหวัดปฐุมธานีครับ
ไปเชื่อมต่อกับตำบลหนองโรงอำเภอหนองแคร์จังหวัดสระบุรี
ซุดตัวลงไปแล้วสักสองร้อยเมตรได้นะครับทำให้เสียไปหนึ่งช่องการจราจร
ช่องทางต้องปิดเรื่องของการจราจรห่างออกไปที่คอสะพานฝั่งขวา
ที่หมู่สี่ตำบลสาราครุอำเภอหนองเสือก็ซุดตัวอีกเกือบสองเมตร
เป็นทางยาวกว่าสองร้อยเมตรเหมือนกันนะฮะถนนเสียหายทั้งสองเลน
ไม่สามารถสัญจรผ่านไปมาได้เจ้าหน้าที่องค์กรปกครองส่วนท้อง
ถิ่นต้องนำป้ายนำเชือกไปกั้นไม่ให้รถวิ่งป้องกัน
เดี๋ยวตกลงไปในคลองนะครับเช่นเดียวกับฝั่งซ้ายเป็นพื้นที่ของ
หกตำบลสาราครุคอสะพานซุดตัวลงแล้ว
จรผ่านไปมาได้ เนื่องจากว่าอีกฝั่งถนนก็ทรุดตัวลงไปทั้งหมดไม่สามารถขับรถผ่านได้ อีกทั้งถนนเส้นทางนี้เป็นถนนเลียบเลี่ยงเมือง นะประชาชนจะใช้เส้นทางนี้สัญจร ในการที่จะออกไปยังเส้นทางหนองแคที่จังหวัด
สระบุรีเพื่อขึ้นไปยังภาคเหนือได้แล้วก็ภาคอีสานในช่วงของปี
ใหม่ด้วยทำให้รถตอนนี้ใช้กันเยอะมากก็ส่งผลให้ยางมะตอยนั้นมัน
ก็แตกร้าวแล้วมันก็ซุดตัวแบบนี้อีกอะคุณผู้ชมเนี่ยครับเป็นสัญญาณ
น่าเป็นห่วงมากนะครับนอกจากนี้ยังมีถนนที่ซุดตัวอีกหลายจุด
เริ่มตั้งแต่ถนนเรียบครองเจ็ดไปจนถึงเรียบคลองสิบสี่นะแต่ว่าแต่
เส้นนั้นจะมีรอยแตกร้าวเป็นจุดจุดบางจุดนั้นซุดตัวไปหนึ่งถึงสอง
เมตรต้องเอาป้ายไปติดเอาเชือกไปกั้นเอาไว้เพื่อป้องกันการเกิดอุบัติเหตุ
เนี่ยครับน่ากลัวทีเดียว ส่วนสาเหตุก็เนื่องจากว่าน้ำในคลองมันแห้งไปหมด
แล้วนะครับตอนนี้ก็ฝากเตือนประชาชนที่ใช้เส้นทางต้องระวังกันด้วยนะครับ
ขับช้ามีสติมองซ้ายมองขวามองหน้าด้วยว่าถนนมันซุดหรือเปล่าขับได้ไหม
เพื่อความปลอดภัยของตัวคุณเองนะครับ